พูดถึงเหตุดราม่านะฮะเอาจริงก็คือพี่นวัดอิสระไกรศรีนั่นแหละ ครับ
คือตลอดระยะเวลาพี่นวัดมีการไลฟ์สดไลฟ์สดเยอะเหมือนกันบอกว่า
อาการจนล่าสุดเนี่ยที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นมา
เพราะว่าพี่นวัดเขาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คว่าหมอให้เขาออกแล้ว
ในขณะที่เขายังไม่หายเลย ปรากฏว่าเกมมันพลิกฮะ ครับผม ยังไงมด
เมื่อวานในระหว่างที่เราจบข่าวใส่ไข่ปุ๊บทุกคนก็จะได้คลิปเสียงหมอหมดเลย
อ่าใช่ ว่าเอ้า มันคนละแบบกับที่พี่นวัดไลฟ์นี่ ตอนแรกทุกคนก็บอกว่า อืม
เฮ้ยทุกคนทำไมจัญญาบันของหมอหมอไม่มีสิทธิ์ไล่คนไข้ออกนะ
อีกอย่างหนึ่งคุณนวัดเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นคนจ่ายเงินแต่ปรากฏว่าคลิปที่เอาออกมาอีกครั้งหนึ่ง
กลายเป็นว่าพี่นวัดคุณหมอบอกว่าคุณนวัดอาการคุณดีแล้วดีขึ้นแล้ว
คงยังไม่ก็ดีขึ้นแล้วมันน่าจะถึงเวลากลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้ว
ซึ่งเป็นคำพูดที่พูดดีดีครับ
คุณหมอบอกว่าสรุปว่าอาการพี่นวัดเนี่ยสามารถกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้
เรามีคลิปตอนที่คุณนวัดพูดไหมฮะเราไปฟังก่อนอันนี้เป็นคลิปต้นเหตุก่อนฮะ
ครับ อย่าไปร้องไห้
จำเอาไว้นะ ไอ้นกหวีดทุกตัว
มึงไม่มีวันที่จะลอยนวล
ปัญหาคือผมไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าหนึ่งคนอยู่ หนึ่งคนอยู่ที่โมเวนพิกคนรับใช้อยู่ที่บาซาร์มีแค่นี้ครับ
มีแต่หมาครับแมวอยู่ตามลำพังครับ
นั้นระหว่างนี้คุณนวัดจะต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดนะครับ

เพื่อการดูอาการนะครับคุณบอกว่าอาการคุณยังไม่ดีขึ้น
ก็พยาบาลเข้ามาตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ตลอดเวลาครับพยาบาลเราจะเข้าเป็นเวลาครับ
แล้วแต่ครับเห็นแล้วแต่แพทย์เห็นสมควร

มีปัญหาครับเราต้องการเตียงให้คนไข้รายอื่นครับ

จริงคุณหมอเขาอธิบายมากกว่านี้ถูกไหม
คือแรกเขาเข้าใจนะว่าพี่นวัดก็
เขาก็พูดยืนยันมาตลอดว่าเขาเป็นคนที่เสียเงินค่ารักษาเตียงเอง
ทุกอย่างเขาจ่ายเงินของเขาเอง ทุกอย่างเลยนะฮะ ถูกต้อง
ปรากฏว่าแต่คำหนึ่งที่คนรู้สึกเฮ้ย

วันนี้ขอเตียงไว้สำหรับให้คนไข้คนอื่น
รู้สึกวันนี้ตอนนี้คุณนวัดกลับบ้านแล้ว

เขาบอกว่าเขาก็พูดว่าเขาก็ยังไม่หาย

แต่หมออ้างว่าเปลี่ยนแผนการรักษาตามที่ข่าวเสนอไป
เนื่องจากพี่นวัดมีการไปพูดถึงชื่อหมอ
โดยส่วนตัวก็รู้จักกับเขาสนิทกับเขาสนิทอยู่แล้ว
แต่อันนี้จำเป็นก็จะต้องเล่านะครับว่า

บริษัทโรงพยาบาลปิยเวทจำกัดมหาชนเนี่ย
เขาบอกเลยคุณนวัดเนี่ยเข้ารักษาอาการกว่ายี่สิบวันแล้ว
อาการเจ็บป่วยมีบางช่วงค่อนข้างรุนแรง
คณะแพทย์พยาบาลคุณหมอเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
หมอเขาไม่ปฏิเสธนะฮะอาการพี่นวัดหนัก
วันที่คุยมาคือคือปกติตอนแรกก็ยังอยู่ห้องธรรมดา
แล้วตั้งแต่นั้นมันก็ติดต่อมาจนที่แกบอกหนักที่ลงปอดแล้ว
ที่เราเคยนำที่มาพูดในรายการนี้ลงปอดแล้ว
ออกซิเจนเหลือต่ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยย้ายพี่นวัดเนี่ยไปรักษาที่ไอซียู
คุณหมอเขาบอกใช่ช่วงนั้นค่อนข้างจะรุนแรง ครับ
แต่ขณะเดียวกันคณะแพทย์พยาบาล
ก็ได้ดูแลดีจนตามลำดับ
แล้วก็การระบาดค่อนข้างจะรุนแรงขึ้นเรื่อย
สิ่งหนึ่งที่วันนี้คุณหมอเขาออกมาอธิบายคือ
เรามีความจำเป็นจะต้องใช้เตียง
นี่แหละคือคำพูดว่าที่คุณหมอบอกว่า
เรามีความจำเป็นต้องใช้เตียงเราทุกคนถึงเข้าใจ

ว่าวันนี้มันมีคนโคม่าเยอะนะครับ
เพราะว่ามีผู้ป่วยจำนวนมากที่รอรับการรักษา
ฝ่ายบริหารเลยขอความร่วมมือไปยังผู้ป่วยทุกคน

ผู้ป่วยทุกรายถ้าอาการดีขึ้นแล้ว
ก็ขอเตียงไว้สำหรับผู้ป่วยคนอื่น
ยืนยันว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติกับใครแต่อย่างใด
หลังจากที่ได้พูดคุยกันระหว่างรองผู้อำนวยการ
ที่ดูแลเรื่องเรื่องดังกล่าวอยู่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร

ขออนุญาตกลับไปพักที่บ้านด้วยความสมัครใจ
พอดูประวัติการรักษาแล้วก็สามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว
โดยให้แพทย์เนี่ยใช้ระบบอะไรฮะ
ก็คือเอาง่ายเหมือนวีดีโอคอล

เพื่อติดตามดูแลเรื่องอื่นก็ไม่ได้มีอะไร
สำหรับนายแพทย์วิชัยช่วงที่เกิดเหตุ

เมื่อครบเวลาแล้วก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม

เขาก็ถามคลิปเสียงใครเป็นคนปล่อย
อันนี้แหละเอ๊ะมันจะผิดจัญญบันของหมอไหม
เพราะเอาคลิปเสียงระหว่างมีการพูดคุยระหว่าง
คนไข้กับคุณหมอมาปล่อย
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
เพราะว่าคุณนวัดคงไม่ปล่อยคลิปเองแน่นอน

เลยมีการย้อนกลับไปถามว่าไอ้คลิปเสียงอะใครเป็นคนปล่อย อืม
ทางคุณหมอเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่ทราบว่าใครทำ

เมื่อถามถึงกรณีการใส่เครื่องช่วยหายใจว่า

อะไรอย่างนี้คนก็มีตั้งคำถามกันเนี่ยนะครับ

คุณนวัดไม่ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
ช่วงหากมีอาการเหนื่อยก็สามารถใส่ได้
ก็แสดงว่าคุณหมอบอกถ้าสมมุติเหนื่อยใส่ได้ไหมใส่ได้
ถ้าสมมุติเหนื่อยแต่เวลาคุณไลค์คุณนวัดไลค์อาจจะแบบ
อารมณ์ขึ้นปี๊ดปั๊ดปี๊ดปั๊ดปี๊ดปั๊ดมีสิทธิ์เหนื่อยได้เหมือนกัน

แต่ถามว่าปกตินอนอยู่เฉยใส่ไหม
ไม่ได้ใส่นะ ไม่ได้ใส่เพราะว่าอย่างนั้น
ส่วนคุณนวัดวันนี้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วเพราะว่าหนึ่ง

ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับสูงแล้วโอเค

เพราะฉะนั้นหมอก็วินิจฉัยแล้วว่า
มันมีความปลอดภัยที่จะกลับไปดูแลที่บ้านได้
อีกอย่างหนึ่งเขาบอกไอ้เรื่องเครื่องออกกำลังกายนั้นน่ะ

หมายถึงว่าเวลาที่มาพักรักษาตัวแบบ
ที่มีคลิปออกมาว่ามีมีไลน์แชทออกมาว่า
มีกระเป๋าห้าใบกระเป๋าเดินทางห้าใบ

คุณหมอบอกเขาไม่ทราบว่ามีเครื่องออกกำลังกายหรือเปล่า

ทั้งที่การไลฟ์สไตล์นั้นไม่ได้ติดใจ
หากไม่ได้พาดพิงองค์กรให้เสียหาย

ในการพูดถึงคุณนวัดครั้งนี้ฮะ

มีผู้ป่วยจำนวนมากที่รอจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล

ผู้ป่วยจะเป็นผู้ที่มีอายุมาก

สูงสุดถึงเก้าสิบกว่าปีก็มีนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีผู้ที่ตั้งครรภ์นะครับ
อะไรต่างๆรวมทั้งเด็กเล็กด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าทุกโรงพยาบาลในกรุงเทพ
นั้นก็ประสบภาวะเดียวกันครับ
ทางฝ่ายบริหารของเรานะครับ
จึงได้ ขอความร่วมมือนะครับ
ไปยังผู้ป่วยทุกท่านที่มีอาการดีขึ้น
ทุกท่านเลยนะครับไม่ไม่ได้เลือกปฏิบัติใครนะครับ